ท่านผู้ชมครับช่วงเย็นเย็นค่ำที่ผ่านมาที่เชียงใหม่นี่โอ้โห บนท้องฟ้านี่พูดถึงกันเยอะ
มันมีเสียงคล้ายระเบิดมีวัตถุแปลกประหลาดเนี่ยฮะ

บินไปบินมาอันนี้เสียงนกไม่ใช่นะ บางคนบอกเสียงปุ้งปังปุ้งปังเลยนะ
ใช่ คุณผู้ชมส่งข้อความมาถามเยอะมาก นี่

นี่ฮะท่านผู้ชมใครที่อยู่ที่เชียงใหม่ส่งข้อมูลข้อความมาเพิ่มเติมกันหน่อย

ว่ามันคืออะไรนี่ฮะนี่นี่เห็นไหมเห็นไหม
นี่ตรงนี้นะครับแต่ว่าคือที่เชียงใหม่เนี่ยเขาบอกได้ยินเสียงคล้ายเสียงระเบิดด้วยนะ
สนั่นบนท้องฟ้าเลยนะหลายทิศทางด้วย
ประชาชนก็สงสัยกันว่าเอ๊ะมันคืออะไรนะครับ
หลายคนก็โพสต์ลงในสื่อโซเชียลนะ
นอกจากเสียงดังกล้องแล้วยังเห็นแสงสีเขียวยาวก็มี
เห็นไหมฮะบางคนก็ถ่ายภาพเป็นคลิปทันเป็นภาพนิ่งก็มี
บางคนบอกแสงสีเขียวยาวตกลงมาจากฟ้าแล้วมีเสียงดังคล้ายระเบิด
ที่หมู่บ้านศรีวรีอำเภอสันทรายเนี่ย
มีคนบอกว่าได้ยินเสียงดังแบบดังสนั่นเลยจนกระจกบ้านสั่นไหวเลยอะ
โชคดีกระจกไม่แตกนะแต่ก็ไม่รู้ว่าอะไร
จะบอกว่ามันแบบไหนก็รู้สึกเหมือนแผ่นดินไหวก็ว่าได้
นี่ฮะเนี่ยคนนี้ก็โพสต์นะครับ ที่หางดงนี่ก็บอกเห็น
ประกายไฟบนฟ้ามีเสียงดังสนั่นเลย แต่ก็ไม่รู้ว่าอะไรเหมือนกัน
ใช่บางคนบอกแบบนั้นหรือเปล่า ใช่ไหมนี่แถวสะพานแม่น้ำแควร์ เห็นไหมฮะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยถามไปยังนักวิชาการสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินะครับ
ซึ่งมีสำนักงานตั้งอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เบื้องต้นเนี่ยได้รับคำชี้แจงบอกว่าได้รับรายงานว่าเกิดเสียงคล้ายระเบิดจริง
มีประชาชนโทรมาสอบถามข้อมูลเยอะมากว่าเกิดอะไรขึ้น
ตอนนี้กำลังตรวจสอบข้อมูลอยู่เดี๋ยวจะรีบชี้แจงให้เร็วที่สุด

เราก็ถามไปยังดรสรรโปสยจินดานะครับ
ท่านเป็นผู้มนวยการสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ
ท่านบอกว่าท่านก็อยู่ที่เชียงใหม่ได้ยินเสียงดังเหมือนกัน
ก็ไม่ได้รู้สึกแปลกใจอะไรนะจนกระทั่งมีคนโทรมาบอกว่าเสียงเนี่ยมันดังมาจากท้องฟ้านะ
เลยไม่แน่ใจอันไหนภาพจริงแบบล่าสุดเหตุการณ์นี้กันแน่
ถูกต้องนะฮะตอนนี้ก็เลยยังไม่สามารถพูดอะไรมากไปกว่านี้ได้
เพราะท่านได้ยินเสียงแล้วคิดว่านกเนี่ยมันบินชนบ้าน
จนมีคนโทรมาบอกว่ามันไม่ใช่นกบินชนบ้านอาจารย์มันนู่นบนท้องฟ้านู่น
แต่ท่านบอกตอนนั้นที่เหมือนกับนกบินชนบ้านเนี่ยคือกระจกมันสั่นเลยนะ
ถ้าเป็นอุกาบาทอุกาบาทมันตกหรือว่าลูกไฟขนาดใหญ่มันพุ่งเข้ามาจริงเนี่ยในพื้นที่เนี่ย
อีกวันสองวันเนี่ยจะรู้แน่เพราะจะมีดาวเทียมตรวจจับวัตถุแปลกปลอมเนี่ย
มันจะจับภาพเอาไว้ได้แต่มันต้องรอผลอีกสักวันสองวัน
อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง มีผู้ที่อยู่ที่เชียงใหม่นะครับ

เย็นนี้วันที่ยี่สิบสองเดือนหก หกสี่นะคะ ประมาณสักหกโมง กว่า
รู้สึกว่าบ้านจะสั่นสะเทือนมาก เสียงระเบิดตุมตุม
ทำให้น่ากลัวมากค่ะ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นแผ่นดินไหวหรือเปล่านะคะ
ข่าวก็ขอให้ดูกันให้ทั่ว ว่าชาวบ้านก็ตกอกตกใจกันว่าเสียงระเบิดมั่ง
เสียงแผ่นดินไหวมั่ง
มีข้อมูลล่าสุดสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติสดรนะฮะได้ชี้แจงแล้ว
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยครับท่านผู้ชมครับที่เราคุยกันอยู่เนี่ย
มีรายงานว่ามีคนได้ยินเสียงดังสนั่นพร้อมกันหลายที่ในภาคเหนือของไทย
ในเขตจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนพยาวแม่ห้องศรลำปางด้วย
ไม่พบรายงานความเสียหายหรือใครได้รับบาดเจ็บ
จากหลักฐานที่รวบรวมได้เช่นข้อมูลจากการโพสต์หลายแห่ง ภาพถ่าย
ภาพเคลื่อนไหวต่างเบื้องต้นคาดว่าเกิดจากดาวตกชนิดระเบิด
เขาเรียกดาวตกชนิดระเบิดเป็นเหตุการณ์ที่สามารถอธิบายได้
ตามหลักการทางหลักวิทยาศาสตร์นี่นะฮะข้อมูลเบื้องต้นที่ทางสดร.
ให้ข้อมูลมาณขณะนี้นะครับทุกผู้ชมครับ อ่า ค่ะ นี่คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากค่ะ
ที่อยู่ในพื้นที่ภาคเหนือนะคะบอกว่าเสียงดังนึกว่าหม้อแปลงระเบิดอะไรอย่างนี้
ท่านนี้บอกเสียงดังจริงครับ หกโมงกว่า นี่ค่ะหกโมงกว่า
นี่ฮะ ใน เฟซบุ๊ก ก็ส่งกันเข้ามาเยอะเลย โอ้โหนี่ อ่า นี่เดี๋ยวตรวจสอบกันต่อกันแล้วกันนะฮะ อ่า อืม ค่ะ อ่า